ดูพิษภัยยาเสพติดกันอีกที่หนึ่งค่ะที่กระบี่ค่ะ
มีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนึงคลั่งยา
แล้วเอามีดสปาต้าค่ะไล่ฟันญาติห่างของตัวเองค่ะ
โดยบอกว่า ญาติคนนี้ไปบุกรุกบ้านของเขา

นะคะ ให้ตำรวจสภเมืองกระบี่ ตรงนี้คือจุดเกิดเหตุอยู่ที่ริมถนนเพชร
เกษมเส้นกระบี่เหนือคลอง แล้วที่เห็นในมือตำรวจเมื่อสักครู่อะค่ะคือมีดสปาต้ายาวครึ่งเมตรอะ ครับ

ชาวบ้านก็ช่วยกันจับมัดเอาไว้ค่ะ

ลุ้มคลั่งคล้ายกับเมายาเสพติด
แล้วเอามีดไล่ฟันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

นายเกษมศรีหมาดเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็โดนมีดสปาต้าเข้าไป
มีบาดแผลเล็กน้อยที่แขนกับข้อมือค่ะ

เมื่อเช้าขี่มอเตอร์ไซค์มากับภรรยากับลูกนะคะ

พอถึงตรงนี้นายประเจียดตะโกนต่อว่า

ประเจียดวิ่งถือมีดเข้ามาไล่ฟัน

ก็ยังโชคดีที่หลบได้ทันนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับ

แล้วก็แย่งมีดมาได้ในที่สุดนี่แหละค่ะ

ก็มาช่วยกันจับล็อกตัวเอาไว้ค่ะ

โชคดีนะลูกชายไม่เป็นอะไร
แต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ไปบุกรุกบ้านใคร

ก็จะไปไล่ทำร้ายคนอื่นอีกค่ะ
นายประเจียดก็ต้องไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะคะ

และพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ

คือในเกษมเนี่ยที่บาดเจ็บก็เป็นญาติกัน

ก็ขึ้นรถไปกับนายประเจียดด้วยค่ะ